คุณผู้ชมคะมีคุณแม่มาร้องขอความเป็น
ธรรมผ่านไทยรัฐทีวีนะคะอยากให้

จักรยานยนต์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเหมือนกับ
มีรถกระบะมาปาดหน้าค่ะแล้วก็รถล้ม
อย่างที่เห็นลูกชายอาการหนักนะคะแขนขาหักสมองบวม
แล้วก็ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้า
ตำรวจยังไม่ดำเนินคดีกับคู่กรณีเลยอะค่ะ
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คุณอรพันธ์ขันทองคำลงพื้นที่ไปจังหวัดชนบุรีค่ะ
ไปคุยกับนางสาวทิพวันงามเกรดอายุสี่สิบแปดปี
หลังจากติดต่อมาทางไทยรัฐทีวีเพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกชายนะคะ
ลูกชายคือนายศิวกรคชเสนีหรือน้องทามอายุยี่สิบเอ็ดปี
ประสบอุบัติเหตุขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถูกรถกระบะเลี้ยวปาดหน้ากระทันหัน
ทำให้หักหลบไม่ทันแล้วก็พุ่งชนกระบะแบบเต็มเลยค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าทางเข้าศูนย์จำหน่ายรถอีซูซูถนนสุขุมวิทขาเข้า
ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชนบุรี
เล่าไปด้วยอะค่ะคุณแม่บอกว่าน้องทามเนี่ยมาศึกษาต่อที่สถาบันพระศึกษาชนบุรี

ตอบช้าแต่วันนั้นลูกชายไม่ตอบ มีเบอร์โทรศัพท์ของลูกชายโทร
เข้ามาหาแม่แล้วก็บอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุแม่บอกว่า
นาทีนั้นตกใจมากก็รีบเดินทางจากสมุทรปราการมาหาลูกชาย
ที่ชนบุรีแต่พอมาเห็นสภาพลูกชายเนี่ยนะ แม่บอกว่าโอ้โห
ตกใจมากทำใจไม่ได้จริงเพราะว่าลูกชายอาการหนักนะคะ
แขนหัก ขาหักขาเนี่ยหักทั้งสองข้างเลยที่หน้าที่ศีรษะเต็ม
ไปด้วยเลือดแต่ที่เสียใจที่สุดก็คือหลังเกิดเหตุไปแจ้ง
ความเอาไว้ที่สพเมืองชนบุรีแต่จนถึงตอนนี้ค่ะคดีไม่มี
ความคืบหน้าคนขับรถกระบะยังไม่ถูกดำเนินคดีคุณแม่ก็
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมพอสอบถามไปที่ตำรวจภู
ธรเมืองชนบุรีก็ได้รับคำตอบกลับมาแค่ว่าให้รอ
ก่อนแล้วก็บอกให้เอาใบรับรองแพทย์มาประกอบการดำเนินคดี
จนถึงตอนนี้แม่ก็ขอใบรับรองแพทย์มาแล้วแต่ตำรวจ
ยังไม่เห็นติดต่ออะไรกลับมาเลย
ฝ่ายคู่กรณีคือคนขับรถกระบะ
หลังเกิดเหตุมาเยี่ยมลูกชายที่โรงพยาบาลชนบุรีแค่ไม่กี่ครั้ง
แล้วก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไร

ให้ไปติดต่อเอาเงินค่าเสียหายกับทางพรบเองนะ

เรื่องที่เกิดขึ้นแม่บอกว่าเสียใจมากนะคะ
ลูกชายต้องมาประสบอุบัติเหตุอาการปางตายแบบนี้

เดี๋ยวเรียนจบแล้วก็จะบวชทดแทนบุญคุณให้พ่อแม่นะ

แต่สุดท้ายก็มาประสบอุบัติเหตุซะก่อน

ทำได้ก็แค่พยักหน้ากับกระพริบตาแค่นั้นเอง
คุณหมอบอกว่าลูกชายคุณแม่เนี่ย
มีโอกาสที่จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงสูงมากนะคะ
แต่คือด้วยบางทีสิบโมงเขาก็เรียกแม่เข้าไปอาบน้ำน้อง
คือถ้าถ้าเวลาเขาฟีดอาหารเขาดูดเสมหะน้องเขาก็จะเรียกให้แม่ไปทำ
แต่ด้วยเมื่อคืน แม่แม่ไม่อยากทำเพราะน้องเจ็บไง
ดูเสมหาแม่ไม่อยากทำให้น้องเลย
แม่จะร้องยังไงได้บ้างอะ
เพราะด้วยเขาก็ไม่เคยมาสนใจ
คดีตำรวจเขาบอกว่าให้แม่รอรอ
แม่ก็อยากจะไปหาทนายก็ไม่ไปดูรูปก่อน
เพราะไม่คิดจะไปไหนอะ
เพราะด้วยบางทีเขาออกมาเรียกอะ
แม่อยู่แม่ก็ยังได้เข้าไปทุกครั้งที่เวลาเขาออกมาเรียก
แม่จะเรียกร้องอะไรไปได้มากกว่านี้อีกเหรอ?
เพราะในเมื่อ
เขาไม่มาดูแลค่ะ
ในเมื่อสิ่งแบบนี้มันไม่ต้องให้เรียกร้องไหมอะจ๊ะ

เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับว่าความคืบหน้าของคดีเป็นยังไง
นายภาคภูมิดวงวันนาอายุสามสิบหกปีนะครับ
เป็นพลเมืองดีที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังน้องทามที่บาดเจ็บ

เขาได้เล่าเหตุการณ์ช่วงวันเกิดเหตุให้ฟังนะครับ
เราก็ทำเป็นภาพกราฟิกจำลองตามที่พยานเขาได้เล่าเอาไว้นะครับ
ขณะนั้นน้องทามได้ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสุขุมวิทย์เป็นเส้นทางตรงนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณด้านหน้าศูนย์จำหน่ายรถยนต์อีซูซุตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จุดนี้เป็นทางแยกที่รถฝั่งตรงข้ามสามารถเลี้ยวเข้าซอยด้านซ้ายมือได้
แต่ปรากฏว่ารถกระบะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้เลี้ยวตัดหน้าเข้าซอยข้างศูนย์จำหน่ายรถยนต์อีซูซุ ที่อยู่ฝั่งซ้ายมืออย่างกระทันหัน
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์ของน้องทามแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่วิ่งทางตรงมาพอดี
ซึ่งรถจักรยานยนต์อีกคันหักหลบขวาได้ทันนะครับ
แต่ว่าน้องทามพยายามหักหลบออกขวาเช่นกันแต่ไม่พ้นเสียหลักพุ่งชนช่วงล้อหลังของรถกระบะอย่างจัง
หลังเกิดเหตุ พลเมืองดีคนนี้เขาก็วิ่งเข้าไปดูอาการของน้องทามก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ส่วนคนขับรถกระบะหลังเกิดเหตุลงมาดูผู้บาดเจ็บนะครับ แล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนหนีหายไป มีเพียงผู้
สารที่เป็นผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งที่ยังอยู่ในที่เกิดเหตุ น้องทามแซงผมไปนะครับผมแซงรถกระบะแล้วก็ตบออกมาเข้าเลนซ้ายเพราะมีมอไซค์คู่กันมาพอดีเลยอ่าแล้ว
ผมไม่แน่ใจนะว่าระยะความเร็วอะไรเท่าไหร่แต่เห็นน้องทามอะเบรกครับ เบรกอยู่อ่าล้อสายเลยนะครับ
ก็คือจะโยกออกให้พ้นหลังรถกระบะไม่พ้นนะครับผมก็เลยไปชนอยู่อ่า
ตรงนี้ครับบริเวณ ล้อล้อหลังนะครับ ตอนที่เขากำลังจะเลี้ยวเนี่ยช่วงนั้น
รถโล่งครับโล่งครับโล่งอยู่นะโล่งถนนโล่งก็คือ
ง่ายพวกผมหลุดไฟแดงมาตรงก่อนหน้านั้นไปดูได้ครับ
แยกอิวสู่บางทรายจะมีไฟแดงอยู่ก่อนถึงนั้นจะมีไฟแดงอยู่
ไฟแดงมาครับแล้วจังหวะมันโล่งถ้ากระบะคันนี้ขับเข้าซอยเร็ว
อีกนิดนึงฟุตอุบัติเหตุจะไม่เกิดแต่นี่คล้ายคล้ายแบบขับมายึก
เหมือนง่ายเลยน้องทามขับมาอย่างนี้เลี้ยวมาเหมือนเหมือนมาจอดรอ
พอดีเลยครับปั้ม ก็นี่แหละฮะแม่ของน้องทามเขาก็ ติดใจว่าคดีไม่คืบหน้า
ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมจากทางทีมข่าวของเรานะครับ
ทางไทยรัฐทีวีนะฮะเพราะว่าตำรวจเนี่ยดูเหมือนว่า
ยังไม่คืบหน้าอะไรเลยผ่านมานานร่วมเดือนแล้ว
คนขับรถกระบะก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปตามความคืบหน้าคดีที่สพเมืองชนบุรีนะครับ
จะได้ชัดเจนกันว่าเออตกลงมันไปถึงไหนยังไงกันแล้ว
ร้อยตำรวจเอกกุณฑวัฒน์รวมจิตรองสารวัตรสอบสวนของสพเมืองชนบุรีบอกว่า
คดีนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้ว
คนขับรถกระบะทราบแล้วนะครับว่าคือนายสารวุฒิแสวงหาอายุสามสิบแปดปี
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปและเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน
และสอบปากคำไปแล้ว จากการสอบสวนคนขับรถกระบะ
รับสารภาพว่าขับรถชนผู้บาดเจ็บจริงแต่ที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ที่หายไปเนี่ยเขาไม่ได้หลบหนีแต่เพราะว่ามีแม่ยายนั่งโดยสารมาด้วย
เขาก็ให้รออยู่ตรงนั้นส่วนตัวเขาไปตามญาติมานะครับ
เพื่อจะให้มาที่ที่เกิดเหตุนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างเรียกคนขับรถกระบะ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และข้อหาเฉียวชนแล้วหลบหนี และหากไม่มาตามนัดที่จะมารับทราบข้อกล่าวหา
เดี๋ยวจะออกหมายจับต่อไป ค่ะส่วนเรื่องของค่าเสียหายอะค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่นัดคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาเจรจาตกลงค่าเสียหายกันนะคะส่วนประเด็นที่ญาติของผู้บาดเจ็บติดใจ
เรื่องของการคืนรถกระบะให้กับคู่กรณีไปทางตำรวจเขาก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีอำนาจยึดรถในคดีเพื่อทำการตรวจสอบและสอบสวน
ว่ามีร่องรอยการเฉียวชนจริงหรือเปล่าแต่พอตรวจสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ต้องคืนนะคะ
ต้องคืนรถให้เจ้าของไปไม่สามารถยึดรถซึ่งเป็นทรัพย์สินของผู้ต้องหาได้
โดยยืนยันว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อยู่ในกระบวนการด้านกฎหมาย
บางอย่างต้องใช้เวลายืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายแน่นอน
จากการลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่าส่วนใหญ่รถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่รอเลี้ยวเข้าซอยด้านซ้ายอะค่ะ
จะรอจังหวะช่วงที่ถนนโล่งคือไม่มีทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ผ่าน
เนื่องจากรถทางตรงส่วนใหญ่จะขับเร็ว
จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้นที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุนะคะ
ให้โล่งจริงจริง แล้วทางนู้นก็โค้งมาด้วยใช่ไหมอันนี้ก็จากขวาก็ เข้าซอยเลย
แล้วคนแถวนั้นบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละ
รถจักรยานยนต์กับรถยนต์แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะจะเสียชีวิตค่ะ
คนแถวนั้นบอกเลยอะจุดเนี้ยอันตราย อืม แยกวัดใจจริง